วันนี้ที่ประชุมใหญ่พักอนาคตใหม่มีมติขับ
สี่สสงูเห่าของพักออกจากพรรคนะครับ
สวนพักอยู่หลายครั้งในการประชุมสภาผู้แทนรัศดร ส่วนการนัดชุมนุมประชาชนของนายธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ตำรวจระบุว่า

นายธนวัฒน์วงชัยแถลงชี้แจงกำหนดการงานวิ่งไล่ลุง
พร้อมยืนยันไม่ใช่การนัดชุมนุมทางการเมือง
แต่มีวัตถุประสงค์การจัดงาน สาม ข้อ
คือเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ

หยุดการใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
โดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง มกราคม
พร้อมเชิญชวนผู้เห็นต่างทางการเมืองเข้าร่วมกิจกรรม
โดยเฉพาะมวลชนกปปศที่คิดกลับใจ
ขอให้นำนกหวีดลายทงชาติมาแลกของที่ระลึกได้ที่งานนี้
คุณอาจจะเลือกพักเพื่อไทยเลือกพักอนาคตใหม่

เหรียญนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษของเราก็คือว่า
แล้ววันนี้ทนลุงไม่ทนลุงไม่ไหวแล้ว
สามารถนำรูปที่คุณถ่ายในม็อบ
หรือนำนกบีดลายทรงชาตินะครับ
มาแลกเป็นเหรียญปราบกระบดได้ที่งานฟรีนะครับ

ด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยัน

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เบื้องต้นพบการกระทำเข้าข่ายความผิด

ขัดขวางการเดินทางสาธารณะ
และผู้จัดการชุมนุมไม่ควบคุมมวลชน
จนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
โดยขณะนี้สอบปากคำพยานไปแล้ว สิบเอ็ด ปาก
และอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
มาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ขอให้เอาผิดนายธนทรเพิ่มเติม
โดยเห็นว่าการชุมนุมอยู่ใกล้กับเขตพระราชฐาน
และถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย
วันเดียวกันนี้ที่ประชุมใหญ่วิสามัญพรรคอนาคตใหม่
มีมติขับไล่สี่สสออกจากพรรค
หลังจากพบพฤติกรรมโหวตสวนมติพักหลายครั้ง
ซึ่งสสกลุ่มนี้ยังได้แสดงความคิดเห็น
ค้านการนัดชุมนุมของนายธนทรอีกด้วย
ขณะที่พันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาหนึ่งในสี่สสที่ถูกขับออก
พรรคบอกว่ารู้สึกงงๆที่พรรคมีมติดังกล่าวแม้ว่าก่อนหน้านี้จะถูกเตะออกจากกรุ๊ปไลน์ไปแล้วหลายเดือนโดยส่วนตัวมีความสนใจที่จะร่วมงานกับพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล
เพราะต้องการทำงานให้กับประชาชนในพื้นที่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน